ทุกผู้ชมครับมาดูความคืบหน้าเหตุการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดยะลานะครับ
ในพื้นที่ชายแดนใต้เมื่อกลางดึกคืนวันที่ห้าที่ผ่านมานะครับ
คนร้ายนะครับได้บุกเข้าไปยิงถล่มใส่จุดตรวจของชรบชุดรักษาความปลอดภัยของหมู่บ้านนะครับ
ในพื้นที่จังหวัดยาลาตอนที่เขามาเข้าเวรยามประจำป้อมยามชรบกันนะฮะที่บ้านทุ่งสะเดานะครับ
ซึ่งล่าสุดเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ ทางกอรมน ภาคสี่ส่วนหน้านะฮะ
โดยท่านพลตรีธนาทิพย์สว่างแสงโฆษกกอรมนบอกว่าสามารถติดตามจับกลุ่มตัวผู้ต้องสงสัยทำผิดได้แล้วนะครับ
หนึ่งคนด้วยกันนะฮะเจ้าหน้าที่กำลังขยายผลอยู่นะครับ
เพราะว่าเหตุการณ์นี้ที่คนร้ายมาเปิดฉากยิงถล่มใส่ป้อมจุดตรวจของชรบบ้านทุ่งสะดาวที่จังหวัดยะลาเนี่ยนะ
ใช่ค่ะและผู้เสียชีวิตก็เป็นชาวบ้านในพื้นที่ที่เขาเป็นอาสาสมัคร เสียสละกลางวันทำงาน กลางคืนมาช่วยเจ้าหน้าที่ในการ ใช่ ถูกต้อง
ดูแลรักษาความปลอดภัยให้กับคนในพื้นที่
ใช่ครับแล้วก็ยังขโมยปืนไปอีกแปดกระบอกนะฮะคนร้ายก่อเหตุแบบโหดเยี่ยมมาก
ตอนที่หลบหนีไปก็โปรยตะปูเรือใบอะไรทิ้งไว้เต็มไปหมดนะครับ
ทางกอรมนนะครับท่านโฆษกกอรมนพลตรีธนาทิพย์สว่างแสง
บอกว่าควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยที่คาดว่าเป็นผู้ทำผิดได้หนึ่งคนนะครับ
กำลังขยายผลอยู่นะครับแล้วก็จะมีความก้าวหน้าเกี่ยวกับเรื่องของการพิสูจน์หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์พวกนี้ด้วยนะครับ
เดี๋ยวต้องรอผลการตรวจดีเอนเอของผู้ต้องสงสัยในจุดเกิดเหตุด้วย
แต่ทางการข่าวเนี่ยคาดว่าผู้ก่อเหตุเป็นกลุ่มคู่แฝดตระกูลหล่ำโซะ
ซึ่งเป็นกลุ่มแนวร่วมที่เคลื่อนไหวอยู่ในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่รอยต่อปัตตานีและยาลา
กลุ่มนี้มีความเชื่อมโยงเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ยิงชุดคุ้มครองตำบลปากาฮารังอำเภอเมืองปัตตานี
ตอนนั้นมีผู้เสียชีวิตสี่ศพแล้วก็เหตุปล้นร้านทองที่อำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาด้วย
ทางแม่ทัพภาคสี่ก็มั่นใจในพยานหลักฐานที่ได้จาก ดี เอ็น เอ ในที่เกิดเหตุนะครับ
แล้วก็จะไปปรับแผนยุทธวิธีใช้ชุดจรยุทธ์ทั้งทหารตำรวจเสริมกำลังท้องถิ่นเดินลาดตระเวน
ใช้กำลังทางอากาศเข้าที่เกิดเหตุให้เร็วที่สุดเพื่อหลีกเลี่ยงการก่อเหตุซ้ำนะ
จะได้ติดตามจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดี
ใช่ค่ะเพราะว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าหลักฐานสำคัญที่ทำให้รู้ว่าคนร้ายที่ก่อเหตุในครั้งนี้เชื่อมโยงกับหลายๆเหตุการณ์ที่คุณภาคภูมิบอกไป
ก็เพราะว่าปลอกกระสุนปืนในจุดเกิดเหตุ
พอเอาไปตรวจสอบเนี่ยมีผลยืนยันว่ายิงจากอาวุธปืนกระบอกที่เคยใช้ก่อเหตุในหลายพื้นที่นะคะ ครับ
คือยิงมาจากกระบอกเดียวกันกระสุนต่างที่แบบเป็นปลอกกระสุนตกอยู่ในจุดเกิดเหตุ
แล้วป้อมชรบที่ถูกลอบถล่มเนี่ยนะฮะจนทำให้มีผู้เสียสิบห้าศพเนี่ยมันเป็นจุดที่โอ้โหเขาบอกเป็นแอ่งกระทะ แล้วมีจุดสูงข่มเยอะ
คนร้ายเนี่ยซุ่มโจมตีได้ง่ายนะครับที่สำคัญคือโคศกกอรมนบอกว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยมากันหลายคนแน่
โจมตีด้วยการตัดต้นไม้วางตะปูเรือใบขัดขวางการติดตามของเจ้าหน้าที่โดยมีลักษณะของพื้นที่ที่เกิดเหตุที่เป็นพื้นที่หมู่ห้าเนี่ยนะฮะ
ซึ่งจุดตรวจดังกล่าวนี้ตั้งลึกเข้าไปในป่าสวนยาง ถือเป็นหมู่บ้านเข้มแข็งในการระวังป้องกันตัวเองเป็นหมู่บ้านย่อยที่ห่างจากชุมชนใหญ่
มีบ้านเรือนกระจายไม่กี่หลังคาเรือนประมาณ ห้าถึงหก หลังคาเรือนชาวบ้านเลยต้อง เป็นอาสาสมัครเสียสละกันระดมกำลังกันทุกคืนในการมาเป็นชรบชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านมาอยู่ที่จุดตรวจนี้ตลอดมานะครับ
ส่วนเรื่องของ บรรยากาศ การรับศพนะครับหรือว่างานศพต่างๆแน่นอนว่าวันนี้เต็มไปด้วยความโศกเศร้าและการสะท้อนออกมาจากญาติพี่น้องของผู้ที่เขาสูญเสีย
ใช่ค่ะเพราะว่าวันนี้ญาติพี่น้องของผู้ที่สูญเสียก็เดินทางไปรับศพเพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนานะคะ ให้ไปดูบรรยากาศที่โรงพยาบาลศูนย์ยะลากันก่อนค่ะ ครับ
นางสาวสุนิสาจันวิมานอายุยี่สิบสามเป็นเจ้าหน้าที่เอ็กซเรย์โรงพยาบาลศิโรรส
เป็นลูกสาวของนายสุพศจันวิมานผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้นะคะ
ก็เดินทางไปพร้อมกับญาติพี่น้องนำเอกสารนำหลักฐานรับศพพ่อ
เพื่อกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาที่อำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานี
บรรยากาศโศกเศร้ามากจริงนางสาวสุนิสาบอกว่าเสียใจมากนะคะ
ไม่อยากให้เกิดการสูญเสียแบบนี้เลย
ตัวเองนั้นเป็นคนสุดท้ายที่อยู่กับพ่อค่ะ
ไปงานแต่งด้วยกันลงรูปกันโพสต์รูปในเฟซบุ๊ก
คืนที่เหตุการณ์เกิดขึ้นไม่คิดว่าเป็นพ่อนะคะ
บอกว่าคิดว่าเป็นแค่ความฝัน
ใจตอนนี้คือคิดตลอดเลยว่าอยากให้พ่อกลับมาอยู่ด้วย
ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์สูญเสียแบบนี้
อยากจะให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องจับคนก่อเหตุให้ได้
คนร้ายจะได้ไม่ไปสร้างความสูญเสียแบบนี้ในครั้งต่อไป
เหตุการณ์นี้นะคะต้องบอกเลยว่าหดหูมาก
ครอบครัวที่มารับศพเนี่ยบอกไม่ถูกว่ารู้สึกยังไง
จากนี้ไปก็ต้องเข้มแข็งและให้กำลังใจคนในครอบครัวสู้กันต่อไป
เดี๋ยวลองฟังเสียงผู้สูญเสียหน่อยนะคะ
ยังคิดว่าเป็นเพียงแค่ฝัน และหนูยังอยากให้พ่อกลับมาอยู่กับหนูค่ะ ก็ไม่อยากให้เกิดการสูญเสียนี้ขึ้นค่ะสำหรับทุกคนเหมือนกันค่ะ ใจเขาใจเราก็อยากให้เขาเห็นใจเราบ้าง ในสิ่งที่เขากระทำอะค่ะ
เขาอยากให้ทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะคะดำเนินการแล้วก็ จับพวกเขามา
โดยเร็วเพื่อจะมาลงโทษให้โดยเร็วอย่างนี้ก็ดีค่ะ
ใช้มาค่ะว่าเมื่อไหร่จะสงบมีคำถามนี้เกิดขึ้นบ่อย
แต่ก็ยังมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอยู่บ่อยๆในพื้นที่เราถ้า
สงบได้หรือหนูขอพรได้ข้อหนึ่งก็ขอให้มันสงบโดยเร็ววัน
ลูกสาวก็เล่าให้ฟังนะคะว่าคุณพ่อที่เสียชีวิตนั้น
เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบ
ในพื้นที่หมู่สี่ตำบลปากล่อเป็นคนช่วยเหลืองานสังคมในพื้นที่ตลอดค่ะ
และพ่อก็สอนลูกสาวอยู่เสมอว่าให้เป็นคนดีนะต้องเสียสละ
และตอนนี้พ่อก็ถือเป็นฮีโร่นะคะ เลี้ยงดูลูกจนเรียนจบปริญญา ครับ
แล้วก็ตั้งใจเลยว่าตัวเองนั้นจะรับราชการให้ได้
ตามที่คุณพ่อเคยสอนเอาไว้
ศพก็ตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดบ้านไร่ที่จังหวัดปัตตานีนะคะ ฌาปนกิจวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด ค่ะ
ไม่รู้ว่ากี่สิบกี่ร้อยศพนะฮะผู้สูญเสียทุกคนเนี่ย
ก็จะเหมือนกับที่คุณสุนิสาบอกเมื่อสักครู่นี้เลย
คือถ้าขอพรอะไรได้นะถ้ามีข้อเดียวนะขอเลย
ขอให้พื้นที่ชายแดนใต้สงบสักทีหนึ่ง
มีลูกชายนะฮะของผู้ที่เสียชีวิตนะฮะ
ก็คือนายสุรพบจันวิมาเนี่ยวันนี้ลูกชายก็มาด้วยนะครับ
มารับศพคุณพ่อก็คือคุณพ่อสุพศจันวิมารนะครับ
เพื่อไปทำพิธีทางศาสนาที่ปัตตานี
ซึ่งเขาก็บอกว่าพ่อเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
วันเกิดเหตุพ่อไปเยี่ยมเพื่อนที่เกิดเหตุนะตรงจุดนั้น
แล้วก็ไม่ได้ติดต่อกันอีก มารู้ข่าวอีกทีคือตอนเช้า
นี่แหละฮะพ่อก็เสียชีวิตแล้ว ค่ะ
พูดไม่ออก ตอนแรกเป็นไงบ้าง คืนนั้นไม่มีใครบอก มันรู้ตอนเช้า ตอน ตอนที่ทราบตอนเช้านี่คือทางเจ้าหน้าที่มาแจ้ง เหมือน เห็นภาพเหตุการณ์แล้วซูมไปดู
เลยพอตัวเองนอนอยู่ตรงนั้น
แล้วยิ่งโทรตามใกล้ไม่มีใครบอก
พอรู้ว่าพ่อไปที่นั่นด้วย ก็ นอนไม่หลับ
โทรถามคนโน้นคนนี้ว่าพ่อเป็นยังไงบ้าง

มารู้ตอนเช้า มาที่นี่เลย

ไม่อยากให้เกิดกับใคร พอมาเกิดตัวเอง

มารู้ว่าพ่อเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้
ก็เพราะว่าเห็นภาพข่าว ที่แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียล อืม
ขยายภาพดูอ้าวเป็นภาพของพ่อตัวเองอะ ครับ

วันนี้นะคะทางทหารกรมทหารพรานที่สี่สิบเจ็ดก็ได้เคลื่อนศพเจ้าหน้าที่ชรบเก้าศพอย่างสมเกียรติค่ะ
ประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดลำพญาจังหวัดยะลา
มีพิธีวางพวงมาลาหลวงและพวงมาลาพระบรมวงศานุวงศ์
นายกรัฐมนตรีผู้บัญชาการทหารบกส่งผู้แทนมาวางพวงมาลาเพื่ออาลัยด้วยนะคะ
บรรยากาศก็โศกเศร้าไม่แพ้กัน
มีแต่เสียงร้องไห้ของญาติผู้เสียชีวิตนะคะ

มาก พอพอ

ก็มีคนโทรมาบอกแล้วก็มีคนบอกว่า

โดยที่พี่ต้องไปหาเขาให้เจอคือ

ในที่สุดก็เจอเขาอยู่ในนั้น

เราทำเพื่อสังคมเขาทำทุกอย่าง

คือตรงนี้แหละ
ศพนี้ก็อยู่ที่วัดลำพญา

หรือไม่ก็ประกอบพิธีฝังตามศาสนาอิสลามนะครับ

คุณพ่อคุณแม่ไปประจำจุดคืนนั้นทั้งคู่เลย
ไปช่วยรักษาความปลอดภัยให้กับหมู่บ้านเนี่ย

คือนางสาวธิดารัฐยอดแก้วนะครับอ่า

คือนายสุนทรและนางรัชนกยอดแก้ว

โพสต์ข้อความอะไรถึงพ่อกับแม่

ทำในสิ่งที่รักสู้ได้สมศักดิ์ศรี
พ่อคือความภาคภูมิใจของลูกหลาน

แม่เกิดมาเพื่อคู่กับพ่อจริง

จะขอเกิดเป็นลูกพ่อกับแม่อีก

ชุดชรบที่เขายิงปะทะกับคนร้ายนะ

มีคนได้รับบาดเจ็บห้าคนนะคะ
แล้วก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลยะหลา

เขาก็ยอมให้นักข่าวไปคุยด้วย

นายนวรัฐรัตนเสถียรชรบลำพยาน

วินาทีที่ปะทะกับกลุ่มคนร้ายเนี่ยนะ

คือปืนเนี่ยยิงมาจากทุกทิศทุกทาง

ชรบก็พยายามยิงป้องกัน

แต่มันต้านไม่ไหวจริงนะคะ

มันหยิบปืนไปจากมือ ตอนนั้นคือเขาเข้าใจว่าเราโทษนะคะเขาเข้าใจว่าเราเสียชีวิตแล้ว เสียชีวิตแล้ว แต่เขามายิงพี่ซ้ำด้วยปะคะ ไม่รู้ซ้ำไม่ซ้ำ
ไปดูรู้สึก ตันนี้หมดเลยด้านขวา แล้วน้องคนที่แยกกับเรา คือ เขา เสียชีวิต อืมเราอยู่

ก็คือต้องให้กำลังใจจริงสำหรับ